คนร้ายเอาขวดบรรจุน้ำมันเข้าไปจะไปชิงทองนะครับพอเข้าไปถึงปั๊บนะบอกเดี๋ยวจะจุดไฟเผาเลยพนักงานกลัววิ่งหนีคนร้ายมันเอาทองไปสองล้านกว่าบาท ขออภัยเกือบสองล้านนะก็วงจรปิดบันทึกภาพมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเนี่ยฮะผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีนะครับสวโอ้ย มเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงยีนขาสามส่วนสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็หมวกแก๊ปสีขาวดำ

ทุ่มหนึ่งได้มั้งเก้าสิงหาคมครับต่อมาตำรวจสนสายไหมฮะเข้าตรวจสอบร้านที่เกิดเหตุนะครับพบว่าคนร้ายได้สร้อยคอทองคำน้ำหนัก
สลึงสิบหกเส้นสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทยี่สิบสองเส้น
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทเก้าเส้นเงินสดกว่าสองแสนบาท
รวมที่เบิร์ตพูดมาเนี่ยนะครับคือหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบา
เกือบสองแสนอะจากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายเอาเงิน
แล้วก็ทองรูปภัณฑ์วิ่งหนีออกนะครับนอกร้านไปแล้วไปขับรถพลิกอัพ
นิสสันนาวาร่าสีดำนะครับตอนนี้ยังไม่ทราบทะเบียน
ที่จอดไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็หนีไปทางตลาดอเงิน
นะครับเจ้าหน้าที่วิทยุสกัดจับแต่ตอนนี้ยังไร้วี่แวว
ตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุและบริเวณใกล้เคียงนะครับ
จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ